เหตุระเบิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลนะครับ
ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์
แล้วก็ทำให้โลกได้รับรู้ถึงภัยจากนิวเคลียร์
หลังจากการทิ้งระเบิดปรมาโนที่ฮิโรชิมา

เหตุการณ์ครั้งนั้นส่งผลให้หลายประเทศตื่นตัว
แล้วก็ระวังภัยร้ายจากนิวเคลียร์มากขึ้น

ผู้ที่ได้รับผลพวงจากอุบัติเหตุในครั้งนั้น
ยังคงต้องรับสภาพต่อไปอย่างไม่มีทางเลือกครับ

ในพิธีรำลึกครบรอบ สามสิบ ปี
เหตุโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลระเบิด

สะท้อนเข้าไปยังจิตใจของผู้ที่มาร่วมงาน
โดยเฉพาะผู้ที่ต้องสูญเสียคนรักไปในเหตุการณ์ดังกล่าว

ทำให้ยากที่จะลืมหายนะครั้งรุนแรงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ได้
โดยประธานาธิบดีเปโตรโปโรเชนโกแห่งยูเครน

เป็นตัวแทนในการวางพวงหลีดในพิธีรำลึกปีนี้
ขณะที่ชาวยูเครนจำนวนมากในเมืองสลาวูติช

เพื่อรำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว
ที่จตุรัสกลางเมือง ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
อุบัติเหตุโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลระเบิด

นับเป็นอุบัติเหตุที่เกิดกับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์
ครั้งร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์
ส่งผลให้เมืองพรีเพียสที่เคยมีประชากรอาศัยอยู่ราว หกหมื่น คน

และยังทำให้สารกำมันตรังสีแผ่กระจายเป็นวงกว้าง
ปกคลุมท้องฟ้าเหนือประเทศยูเครน เบลารุส และรัสเซีย

ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตทันที สามสิบเอ็ด คน
แต่จำนวนผู้ที่ล้มป่วยหรือเสียชีวิตจากการได้รับสารกัมมันตรังสีสะสม
ว่าจะมีจำนวนนับล้านคน
แต่ยังคงไม่สามารถประเมินตัวเลขที่แท้จริงได้
โดยหน่วยงานการกุศลในอังกฤษระบุว่า

ต้องเกิดมาด้วยภาวะป่วยด้วยมะเร็งชนิดหายาก

คือการที่เด็กเกิดมาพิการไร้แขน
และยังเคยพบกรณีที่เด็กเกิดมามีสองหัว
มาแล้ว สามสิบ ปีทุกวันนี้ในพื้นที่โดยรอบ
โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลยังคงตรวจพบสารกัมมันตรังสีในระดับสูง
โดยทั้งในรัสเซีย ยูเครน และเบลารุส ซึ่งห่างจากโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลหลายร้อยกิโลเมตร
มีประชาชนรวมกว่า ห้า ล้านคนที่ยังอยู่ในพื้นที่ที่ถูกประกาศอย่างเป็นทางการว่าพบสารปนเปื้อน
อย่างชาวบ้านในรัสเซียเมืองนี้ พวกเขายังต้องรับสารกัมมันตรังสีในระดับที่มากกว่า หนึ่ง มิลลิซีเวิร์ตต่อปี ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่สูงมาก
ขณะที่การเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่เพื่อส่งขายก็ไม่สามารถทำได้
แต่คนในพื้นที่นี้ยังคงกินพืชผลที่ปลูกในพื้นที่กันเองอย่างไม่กลัวอันตราย เพราะพวกเขาไม่มีทางเลือกมากนัก
ชาวบ้านคนนี้บอกว่าถึงแม้พวกเขาจะรู้ว่าระดับการปนเปื้อนจะสูงเกินมาตรฐาน แต่พวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้ และพวกเขาคงไม่โยนอาหารเหล่านี้ทิ้ง เพราะยังไงก็ต้องหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
และดูเหมือนว่าปัญหาสุขภาพ ทั้งอาการปวดกระดูก แขนขา จะถือเป็นเรื่องธรรมดาที่คนที่นี่ต้องจำใจยอมรับสภาพไปซะแล้ว
พิธีรำลึกในปีนี้เกิดขึ้นในช่วงขั้นตอนสุดท้ายของการปิดผนึกพื้นที่เกิดเหตุ ด้วยการสร้างเหล็กทรงโค้งกลมขนาดใหญ่ครอบไว้ โดยใช้งบประมาณเกือบ หกหมื่น ล้านบาท ป้องกันไม่ให้เกิดการรั่วไหลในอีกร้อยปีข้างหน้า ซึ่งคาดว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จในปีหน้า โดยโครงการปิดผนึกพื้นที่แห่งนี้ได้รับเงินทุนจากการบริจาคของรัฐบาลกว่า สี่สิบ ประเทศ เพื่อหวังไม่
นาฏกรรมซ้ำรอยอีก จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน